ไฟไหม้นะฮะเป็นไฟไหม้อาคารห้องประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
รัตนโกศิลป์วิทยาเขตวังไกลกังวลที่หัวหินนะฮะ
เบื้องต้นคือประเมินความเสียหายเนี่ยมากกว่าห้าล้านบาทนะครับ
บ่ายโมงยี่สิบนาทีที่ผ่านมาครับมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นนะฮะ
เป็นห้องประชุมนะครับอาคารสัมมนาอาคารเฉลิมพระเกียรติ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะฮะคุณผู้ชม
ไฟก็เนี่ยฮะลุกไหม้บริเวณหลังคานะครับ
ทางอาจารย์เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยโอ้โหเก็บของหนีไฟกันอย่างจ้าละวันครับ
ส่วนทางดับเพลิงนั้นมีการระดมรถน้ำดับเพลิง
จากพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะมากกว่าสามสิบคันครับ
ไปยังจุดที่เกิดเหตุโอ้โหนี่คือสภาพนะ
หลังจากไฟหลังจากเพลิงสงบนะฮะสองชั่วโมงนะฮะ
ก็หมดเลยเหมือนกันนะคะเนี่ยเหลือแต่โครงสร้างนะคะ ครับนะฮะ
อุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้คอมพิวเตอร์ถูกไฟไหม้

ความเสียหายเบื้องต้นประเมินเอาไว้ประมาณห้าล้านนะฮะ
สาเหตุคือมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ทางแม่บ้านของมหาวิทยาลัยซึ่งเห็นเหตุการณ์เนี่ย
บอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงระเบิดครับแล้วก็ได้ยินเสียงประกายไฟ
อยู่ที่ชั้นสองนะครับตรงนั้นเป็นห้องประชุม
ก็รีบตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ครับมาช่วยดับไฟ
แต่คือไฟมันไปเร็วมากนี่คือเริ่มจากชั้นสอง

แล้วคือสภาพผ่านไปสองชั่วโมงก็คือว่าโอ้โหหมดเลยฮะ

นะครับเนี่ยโอ้โหนะครับห้าล้านบาทโดยประมาณ